แมลงตัวนั้นตัวนี้กันมีกันบ้าง
มีเยอะเลยนะคุณผู้ ชมที่ เอามาทำเป็นเมนูอาหาร มีเยอะมากมาย

ใครก็คิดอย่างนั้นดิฉันเห็นก็คิดอย่างนั้นในแวบแรกเหมือนกัน
แต่ดูไปดูมาเอ้ามันไม่ใช่นะจ๊ะ
ที่เห็นอยู่นี้มันคือแมงกะด้าม

ภาษาอีสานเรียกแมงกระด้ามหรือแมงหามผี

ส่วนคนภาคกลางในภาษากลางจะเรียกตั๊กกะแตนกิ่งไม้ค่ะ
ตั๊กกะแตนกิ่งไม้เออถ้าพูดอย่างนี้มีความเข้าใจได้อยู่
ดูเป็นตัวยาวแล้วก็เหมือนกิ่งไม้นะ
ซึ่งเขาบอกว่ามันเป็นแมงที่หาได้ยากมาก
เพราะมันจะพรางตัวเกาะอยู่ตามกิ่งไม้

กิ่งไม้อันไหนคือแมลงตัวนี้

จับมันมาทำเป็นอาหารได้บางคนก็กินบางคนเขาก็ไม่กินแหละนะคะแต่ถามว่าถ้าจะกิน ครับ
เอาไปทำอะไรล่ะ ทอดเลยจ้า เออวิธีการก็คือขั้นตอนแรกนะจะเอาตัวมันเนี่ยมาผ่าซี่ก่อน เอาทำอะไรอะ ง่ายสุด
มาผ่ากลางออกเพื่อเอามูลมันออกไปทำความสะอาด

ต้มเสร็จแล้วมาปรุงรสจากนั้นก็ลงทอดไปเลยจ้า
ทอดให้กรอบหอมเหลืองทองแบบนี้เลยนะคะ
เออคล้ายๆนะ ผมว่ามันจะคงกรอบๆมันได้ไหมนะ

คุณก็เดากันไปเขาบอกมันเหมือนตั๊กกะแตนทอด
ก็คือมันมันนั่นแหละคล้ายกันอืมแต่ออกไปทางแบบ

โอ้โหคือทอดให้กรอบเวลาเคี้ยวมันจะกรุบกิน

เออนะว่าเป็นวิถีชีวิตของชาวบ้านแต่ละพื้นที่เนาะ